มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนครราชศรีมาค่ะ
เป็นเรื่องที่เจ้าของอู่ซ่อมรถเขาบอกงงเลยค่ะ
อยู่ตำรวจเนี่ยบุกเข้ามาแล้วก็จะยึดรถมอเตอร์ไซค์ของลูกค้า
ซึ่งเอามาจอดรอซ่อมอยู่บอกว่ารถคันนี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ไม่มีเอกสารครอบครองถ้าหากว่าอยากได้คืนให้เจ้าของไปตามที่โรงพัก
เจ้าของอู่ก็งงสิคะเจอแบบนี้ค่ะ
ไม่มีก็มีการถกเถียงกันเกิดขึ้นค่ะ
เพราะว่าเจ้าของอู่เขาบอกเขางงนะคะเถียงกัน

นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
ที่อู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์แห่งหนึ่งที่อำเภอศรีคิ้วนครราชศรีมา
เจ้าของอู่เขาเลยเอาคลิปเนี่ยค่ะมาโพสต์ขอความเป็นธรรม
เพราะรถลูกค้าไปแล้วค่ะไปอยู่กับตำรวจแล้วนะคะ
คือตำรวจอ้างว่าเป็นรถต้องสงสัย
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่มีเอกสารครอบครอง
เจ้าของอู่เนี่ยเขาพยายามจะชี้แจงแล้ว
เพราะเขาเนี่ยได้คุยกับลูกค้าได้เจอกับลูกค้าคนที่เอารถคันนี้มา
แต่ไม่เป็นผลค่ะตำรวจยกขึ้นรถไปแล้ว
แฟนเจ้าของอู่เขาบอกคล่องใจจริงเลยค่ะ
หมายค้นไม่มีเอกสารรถมอเตอร์ไซค์ที่แสดงเนี่ย
คือก็ไม่มีแต่ว่ากลับมายกรถมอเตอร์ไซค์ของลูกค้าไปหน้าตาเฉยเลย
คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปได้หรือเปล่านะคะ
อยากจะให้หน่วยงานที่กำกับดูแลตำรวจช่วยตรวจสอบหน่อย
ไม่รู้ว่าวันหน้าวันหลังจะเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกหรือเปล่านะคะ
เจ้าของอู่ที่ได้คุยกับลูกค้าเจ้าของรถคันนี้
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าลูกค้าเขาเพิ่งซื้อรถมา
ก็เลยยังไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนเพราะว่าทะเบียนมันหาย
ส่วนเอกสารครอบครองรถเนี่ยลูกค้าเขามีนะคะ

ตัวเขาขี่รถมาให้อู่เช็คสภาพก่อนว่าดีไหม
แล้วมันก็เลยอยู่ที่อูบในลักษณะแบบนี้

คือเขารู้ที่มาที่ไปแต่คุยกับตำรวจไม่รู้เรื่อง
แต่สุดท้ายเนี่ยยังไม่ทันได้เช็คเลยตำรวจก็ยกไปแล้วค่ะ
เจ้าของร้านบอกว่าโอ้โหอย่างนี้มันส่งผลกระทบค่ะ
เดี๋ยวเกิดลูกค้าไม่ไว้ใจที่จะเอารถมาซ่อมร้านเขาอีก
จะเกิดอะไรขึ้นมันเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ
ชาวบ้านมองไม่ดีแล้วเขาก็ยืนยันด้วยว่า

ขออนุญาตเปิดกิจการอย่างถูกต้อง
ลูกค้ารายนี้หลังเกิดเหตุเขาไม่กลับมาที่ร้านอีกเลย
มาตรวจสอบมามาได้ครับผม ยอมให้ตรวจสอบอยู่แล้ว
เพราะว่า อันนี้แต่ เวลามา ชาวบ้านเนี่ยครับเขาเห็นว่าเออ ไม่ว่าจะร้านซ่อมรถ
ร้านขายของชำอะไรอย่างเงี้ยถ้าเห็นรถตำรวจไปจอดอยู่หน้าร้าน
ชาวบ้านเขาจะมองแล้วร้านนี้มันมีอะไรเปล่าวะแบบคนอื่นเขาจะมองไม่ดี
ครับ แล้วก็ไม่มีใคร กล้ารถมาซ่อม ใช่ครับกล้ารถมาซ่อมแล้วก็ทำให้แบบ ใช่ครับ แล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยเขาจะมองเราเป็นคนไม่ดี มันกระทบจากรายได้เรา
เนี่ยค่ะทางร้านเขาบอกนี่คือสิ่งที่เขาได้รับผลกระทบ นะคะผู้สื่อข่าวของเราตามต่อไปตรวจสอบที่ตำรวจ ครับ
สพศรีคิ้วนครราชสีมาค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเอามาอยู่ๆมายกรถคันนี้ไปหมายค้นก็ไม่มีนะคะเหตุการณ์นี้นะคะก็ได้รับคำชี้แจงบอกว่ามาจากความเข้าใจผิดของเจ้าหน้าที่ค่ะเจ้าหน้าที่คิดว่ารถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันเป็นรถต้องสงสัย
แล้วไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะคะไม่มีเอกสารครอบครองรถด้วย
ยึดไว้ก่อนค่ะยึดไปโรงพักก่อน
แต่หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าของรถเอาเอกสารมายืนยันและรับรถกลับไปแล้วก็เคลียร์กันจบด้วยดี
นี่ก็คือสิ่งที่เจ้าของเจ้าของอู่เขาพยายามจะบอกตั้งแต่ตอนแรก
แต่ทำไมตอนนั้นถึงไม่ขอเอกสารแล้วให้เขาเอามาให้ดู
จะได้ไม่ต้องเสียเวลายกรถไปยกรถกลับนะคะ
เข้าใจผิด โอ้นะฮะ เออนะฮะมันเป็นเหตุผลที่แบบง่ายมากเลย เนี่ยค่ะ คำตอบจะสั้นไปนิดนึง